มาอัปเดตนะคะชีวิตลูกหนึ่งบ้างนะอย่างคุณเจนนี่อลภาสณป้อมเพชรนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ได้ออกไม่ได้ออกงานอีเวนต์เลย
ล่าสุดออกงานอีเวนต์ให้เราได้สัมภาษณ์เจอตัวเป็นแล้วนะคะ
นี่มีคิวมาร่วมงานอีเวนต์ค่ะ
พร้อมบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูรูป
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะเพราะว่าอะไรหน้าเด็กมากค่ะ
คลองฉายาหน้าเด็กตลอดการไปเลย
เจนนี่นะเจอกี่ทีก็ต้องบอกเลยอุ้ยทำไมเด็กลงทุกที
เจนนี่ก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะคะได้สัมภาษณ์อย่างเป็นกันเองด้วยนะ
ก็เลยได้เล่าย้อนประสบการณ์ค่ะพาลูกสาวน้องโนล่าไง
แล้วก็คุณสามีคุณมิกกี้ไปตะลุยอเมริกากันทั้งครอบครัว
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เป็นการไปครั้งแรกด้วยนะของน้องโนล่านะ
งานนี้คุณแม่เนี่ยเจนนี่โล่งเลยเพราะว่าลูกสาวปรับตัวได้ดี
เพราะว่าอะไรแต่ละบ้านเนี่ยเอาเด็กเล็กขนาดนี้

คือความกดอากาศต้องคอยอุ้มกระเตงกันแน่นอน
แต่น้องแบบล่าเริงมาก
เด็กบางคนก็ไม่ไหวแต่นี่จ้ะโนล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพร้อมลุยนะคะ
เขาบอกว่าโนล่าปรับตัวได้ดีเกินคาดจริง
ทริปนี้เนี่ยก็จัดกิจกรรมเอาใจลูกทุกวันไปเลย
ซึ่งไปที่นู่นที่นี่เนี่ยเจ้าตัวก็ระวังเรื่องโควิด

เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเจนนี่กันนิดนึงค่ะ
ช่วงที่อยู่ที่นู่นก็น่ากลัวพอสมควร
เพราะว่าโอไมครอนแบบกำลังมา

เจนน้องกับมิกก็คือต้องแบบ

ลื่นนี่คือแม่ไม่ได้นอนเลยนะ

วันนี้จะพาไปเล่นที่ไหนดี

แม่แบบแม่เบื่อเลยอะ

มีครอบครัวรู้สึกว่าเจนนี่แฮปปี้ขึ้นทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็ดูลูกสาวโตไปทุกวันนะจ๊ะ
ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับการแจ้งจับเกลียนคีย์บอร์ด
ที่เข้ามาคอมเมนต์บูลลี่ลูกสาวนะคะ
หลังจากที่เจอคนตัวทำคนทำแล้วเนี่ย
คุณเจนี่เนี่ยก็เผยว่าปล่อยให้เป็น
ไปตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วกันนะคะ

ก็รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรออกมาจากชีวิตนิดนึง

ก็ดีแต่ว่าในข่าวนี้เราก็จะเห็นนะว่า
ครอบครัวคุณเจนนี่ทั้งฝั่งสามีคุณเจนนี่

เรื่องนี้นะทางฝั่งพ่อแม่ของคุณมิกกี้เนี่ย

ใช่นะคะเพราะว่าเรื่องของการแบบคอมมงคอมเมนต์นี่ก็
ก็ย้ำเตือนนะคะว่าต้องระวังไว้ค่ะคุณผู้ชม